ที่จังหวัดเชียงบรายกันก่อนคุณผู้ชมครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองเจ็ด แม่สายเชียงบรายสกัดจับรถตู้ได้

พบยาไอซ์จำนวน๑๒๐กิโลกรัม
คนขับนั้นหลบหนีไปได้ครับ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองเจ็ด แม่สายจังหวัดเชียงบราย
หลังก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังตั้งจุดตรวจสกัดบนถนนสายรอง
ทางหลวงชนบทหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่สอง ใกล้หมู่บ้านสันปูเลยหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านได้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยขับรถไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด
เมื่อเห็นว่าหนีไม่พ้นไม่ทันแล้ว
คนขับก็เลยจอดรถข้างทาง

ไว้ข้างทางห่างจากจุดตรวจประมาณห้าร้อยเมตร
ก่อนจะเปิดประตูแล้วก็วิ่งหลบหนีหายไป

เจ้าหน้าที่ก็มีการกระจายกำลังกันตรวจค้น
บริเวณดังกล่าวแต่ว่าก็ยังไม่พบตัวคนขับนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำรถตู้ไปตรวจค้นอย่างละเอียด
ทุกซอกทุกมุมเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยนะฮะ

ไปพบที่พื้นของรถมีการดัดแปลงเป็นช่องลับ
เยอะแยะทีเดียวสักสามช่องได้
ก็ไปซุกซ่อนไอซ์หนึ่งร้อยยี่สิบถุง
รวมน้ำหนักประมาณ๑๒๐กิโลกรัม
ขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็กำลังเร่งสืบสวนขยายผล
ซึ่งการตรวจยึดไอซ์ครั้งนี้จะมีการแถลงข่าว
พร้อมกับรายละเอียดอีกครั้งในวันนี้ครับ